อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณโอ้โหสลดใจมากนะครับ
แทงกันฆ่ากันตายในโรงเรียนฮะ
เด็กมสองแทงกันต่อหน้าต่อตาเพื่อนนักเรียนคนอื่น
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ

กรี๊ดลั่นเลยตอนที่เห็นเพื่อนถูกจ้วงแทงจนตายนะฮะ

บาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคนครับสาเหตุมันเกิดอะไรขึ้นถึงมีการฆ่ากันแทงกันในโรงเรียนและ

เป็นมีดพกที่พกติดตัวมานะคุณนะ
แจ้งตำรวจมาควบคุมตัวไปดำเนินคดี

ซึ่งตำรวจจะสอบสวนข้อเท็จจริง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณสะเทือนใจไหมฮะ

จริงหลานเป็นเด็กที่เป็นเด็กดีนะไม่เกเร
คืนก่อนเกิดเหตุยายก็ฝันว่ายายถูกยิงจนเสียชีวิต
รุ่งขึ้นหลานไปโรงเรียนก็ถูกแทงจนเสียชีวิต
คิดเลยว่าฝันจะเป็นลางร้ายนะฮะ
วันว่าโดนยิงนึกว่าเขาจะไม่ไม่กลับมายิงอันยายน่ะ ค่ะในฝันเขากลับมายิงยายตายเลยตาย ไม่ ความฝันของยาย อืมในฝันเนาะ ฝันว่าหลานมายิงยายตาย ไม่ไม่ถึง คนอื่น
ยายฝันว่ายายตายแต่ไม่คิดว่าหลานจะเป็นคนตายแทนนะฮะ
ขณะที่แม่ของเด็กชายเอผู้ตายก็ร้องไห้ตลอดเวลาด้วยความเสียใจ
ทีนี้ในเรื่องของคดีล่ะครับพันธ์ตำรวจตรีอัคลิน
ถิ่นกาแบงสารวัตรสพตูมได้นำตัวนักเรียนผู้ก่อเหตุ
ไปฝากขังที่สารพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กศรีสเกตนะครับ
หลังได้รับมอบตัวจากครูที่โรงเรียนเมื่อวานนี้
ส่วนการสอบสวนสาเหตุอย่างละเอียดพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะนัดเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เนื่องจากผู้ต้องหาอายุยังน้อยอายุสิบสี่และเป็นเยาวชนนะครับ
ขณะที่วันนี้ญาติของนักเรียนที่เสียชีวิต
เดินทางมาเชิญวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุ

โดยทางโรงเรียนได้ประกาศหยุดการเรียนเป็นกรณีพิเศษ
เพราะมีเหตุอุกชะกันแล้วก็ยังไม่มีกำหนดการเปิดเรียนเลยนะฮะ
ตรงระเบียงนี้ระเบียงเกิดเหตุนะที่น้องตายจมกองเลือดนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะเกิดขึ้นที่หน้าห้องเรียน
นักเรียนเต็มไปหมดเลยนะ